ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงนามคำสั่งใหม่สาระสำคัญคือเรื่องทรงผม
แต่จะเป็นอะไรติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการปฏิบัติตนเองของข้าราชการตำรวจ
ที่เคยกำหนดไว้ว่าให้ตำรวจชายต้องตัดผมสั้นขาวทั้งสามด้านด้านบนเนี่ยยาวไม่เกินสามเซนติเมตร
ส่วนตำรวจในพื้นที่เสี่ยงต่อความปลอดภัยให้ผู้บังคับการในกำหนด
และสายสืบก็ให้ไว้รองทรงสูงได้หรือทรงผมตามความเหมาะสมที่
และเรียบร้อย ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบรายละเอียดและผบตรจะลงนามในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ และเรื่องนี้ยังเป็นข่าวดี
ครับพรุ่งนี้ครับสิบสามตุลาคมเป็นวันหยุดนวมินทรมหาราช
โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.
ก็ยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษรวมสามสายครับ

สายมีทางด่วนเฉลิมมหานครขั้นที่หนึ่งจำนวนสิบเก้าด่าน
มีทางด่วนศรีรัฐขั้นที่สองจำนวนสามสิบเอ็ดด่าน
และทางด่วนอุดรรัฐยาบางปะอินปากเกร็ด สิบ ด่าน
ทั้งหมดนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางในช่วงวันหยุด
และลดภาระค่าใช้จ่ายแก่ประชาชน
ลดปัญหารถติดหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางอีกด้วยครับ
จะเริ่มฟรีตั้งแต่ เที่ยงคืนหนึ่งนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
ของวันที่ สิบสาม ตุลาคมครับ

โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้ร่วมประชุมกับข้าราชการของกระทรวง
ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายยกระดับ สามสิบ บาท พลัส
ทั้ง สิบสาม ประเด็น ซึ่งก้าวหน้าเป็นที่พอใจ
เช่นประเด็นยาเสพติดและสุขภาพจิต
ที่จะมีการเพิ่มช่องทางการเข้าบริการสุขภาพจิตให้มากขึ้นครับ
และประเด็นมะเร็งครบวงจร

ให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและกรุงเทพมหานครในวันนี้ครับ
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ